เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูกันต่อไปดูนี่กันบ้าง
โอ้โหไอเดียดีของร้านที่ขายอาหารทะเลร้านหนึ่งนะครับ
กินไปเนี่ยนะมันยังไม่ได้อรรถรสพอ
ต้องมีอะไรที่มันลุ้นมันสนุก
แล้วก็มีการประมงประมูลกันด้วย
เอากุ้งมังกรโตใหญ่มาประมูลกัน
โอ้โห ทุบโต๊ะ

แพงเพราะว่าเต็มที่ก็แค่สามร้อยเอง

งงงงจับหนึ่งเบอร์ครับสามร้อยบาทสำหรับคู่มังกรครับ
ใจไหมวันนี้ขอมอบเลยครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่วนอะไร

เป็นไงล่ะโอ้โหนี่
สุดยอดเลย
จ่ายกุ้งตัวโตเลย

เป็นการจับสลากรางวัลกุ้งมังกรสดในราคาสามร้อยบาท
ประมูลกันไปเต็มที่ราคาก็เต็มที่เท่านั้นแหละสามร้อยบาท
คนคนนี้ก็คือคุณเอกพัฒน์อายุห้าสิบเก้าปี
หรือที่รู้จักกันดีก็คือ นาย หมา เจ้าของร้าน ยี่สิบ ปัจจัยที่ เป็นสิ่ ง
ชื่อเขานะชื่อนายหมา
เป็นผู้จับไมโครโฟนแล้วก็จับแจกกุ้งมังกร
สดในราคาถูกแสนถูกให้กับผู้ที่โชคดี
ที่มารับประทานอาหารทะเลที่ร้านในหมาทะเลมีชีวิต
โอ้โหเป็นหนึ่งร้านอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อของ
ตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเลยทีเดียว
กิจกรรมนี้จะจับสลากสำหรับ สำหรับผู้ที่มาทานอาหารที่นี่
แล้วก็สร้างความสุขสนานแล้วก็ความเพิดเพลิน
ระหว่างการรับประทานอาหารทะเลได้เป็นอย่างดี

ลุ้นแปลว่าจะมีเมนูเด็ดแปลกอะไรมาให้ได้ทานกัน ปูผัดผงกะหรี่
เป็นไงเล่าแต่ละอย่างนี่น่าทานเท่านั้น

แล้วก็เสียงบรรยากาศกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นกิจกรรมของทางร้านคือเราต้องประมูลอาหารเพื่อความแปลกใหม่อย่างหนึ่งนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งเราต้องการสื่อให้ผู้ที่มาบริโภคนี้ว่าเราใช้วัตถุดิบทุกอย่างทุกตัวกลเม็ดสดจริงฮะ
เราต้องการให้เป็นกิจกรรมของทางร้านที่ว่าต้องมีตลอดนะครับ
ที่เราขายอยู่กิโลละพันห้าเท่านั้นนะฮะแต่เรามาประมูลอาหารนี่นี่ก็เก้าขีดครับก็ ก็เห็นเมื่อครู่นี้นะ

โอ้โหจับขึ้นมายังดิ้นเดาอยู่เลย

เนี่ยทางลูกค้าเองก็บอกว่ารู้สึกชื่นชอบกับกิจกรรมที่ทางร้านจัดให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกกันนะครับ
ที่สำคัญเนี่ยยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับลูกค้าได้รับประทานอาหารทะเล
ที่อร่อยแสนอร่อยบางคนไม่กล้ากิน

กลัวว่ากุ้งมังกรมันจะแพงเกินไป

ก็ไม่กล้าสั่งไงแต่พอมีกิจกรรมแบบนี้อ่าโอกาสดี

ค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้กินอาหารทะเลสดๆแล้วก็ราคาถูกค่ะ มาบ่อยค่ะ มาบ่อยไหมพี่ นอกจากจะถูกแล้วรสชาติล่ะครับพี่ อร่อยค่ะ แล้วก็สดด้วยค่ะ ค่ะ แล้ว ได้กุ้งกลับไปไปทำ
กุ้งมังกรอบเนย ว้าว มันก็จะหอมนวล
โตแล้วก็หลายตัวด้วยใช่แล้วล่ะครับก็ผู้โชคดีนะครับ
ก็สามารถสั่งให้ทางร้านนำอาหารทะเลที่ได้ไป
ไปทำอาหารได้ฟรีเขาบอกว่าไม่มีค่าบริการด้วยนะ
ดีจังเลยอะ ให้สิทธิ์เนี่ยนะครับโต๊ะละหนึ่งอย่างเท่านั้น

นอกจากการจับสลักอาหารทะเลสดแล้วยังมีกิจกรรมอื่นด้วย
ประมูลอาหารทะเลที่เริ่มต้นจานละสามสิบบาทเท่านั้น
แล้วก็ยาวไปจนถึงสามร้อยบาทคือเต็มที่อะ
ปิดที่สามร้อยถ้าใครอยากกินจริงขี้เกียจรอประมูลแล้ว
สั่งเอา สามร้อยเลยจัดไปนั่นแหละเต็มที่
ใครอยากไปลองรับประทานอาหารทะเลสดพร้อมกันนะครับ
แบบนี้ไปกันได้เลยครับทางร้านก็จัดกิจกรรมแบบนี้
แล้วก็ไปที่บริเวณทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปูถนนบางพลี
ตำรุตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรประการ
ไกลนะ ไปได้ทุกวันเขาเปิดตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เป็นต้นไปก็คือทุ่มครึ่งค่ะโอ้แมงดาทะเล
จำไข่แมงดา โอ้ย ไปคุณ ประการ มาเป็นบ่อเลยอะ มาสด

ดิฉันว่าทำรายการนี้น้ำหนักฉันจะคงไม่มีวันลดแล้วแหละ

คุณผู้ชมหลายคนก็พยายามเตือนเราทั้งสามคนนะครับว่าให้ระวังเรื่องของน้ำหนัก
แต่มันยากมันก็ห้ามยากไงคุณผู้ชมก็ของกินของอร่อย
ถูกรู้หมดมันอดไม่ได้มันอร่อย